พาไปรู้จักป้ากรยาหน่อยป้ากรยาเนี่ยแกขายส้มตำ
แต่ป้าแกไม่อยู่เป็นที่นะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะตะเวนไปทั่วไทยเลย
ค่ะล่าสุดนี้ไปอยู่ปลาจีนบุรีครับไปขายส้มตำสัญจรนะ
ใครเจอนี่ต้องเรียกป้าเลยนะป้าหยุดก่อนขอซื้อก่อนนี่ครับ
ป้ากรยาโอ้แล้วอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะ อายุเจ็ดสิบสอง
แต่ชื่อเจ๊สาวเพราะฉะนั้นจะสาวตลอดกาล เออใช่ฮะนี่ครับ
เสิร์ฟส้มตำทั่วฟ้าเมืองไทยด้วยรถกระบะนิสสันนี่อยู่ท้ายกระบะนี่นะ
ทะเบียนสี่ศูนย์สามนครนายกใครเจอนี่โบกเลยล่าสุดแกอยู่ปราจีนบุรีครับ
ปกติป้ากรยาขายส้มตำตามพวกงานคารวานสินค้างานวัดงานประจำปีแบบนี้
แล้วป้าบอกปีปีนึงแทบไม่ได้กลับบ้านที่จังหวัดนครนายกเลยนะ
แต่ป้าแกยังสนุกอยู่ป้าบอกเนี่ยสนุกกับการไปขายของตามสถานที่ต่าง
เพราะปัจจุบันป้าบอกจริงแกมีลูกสาวแต่ก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียว
ทำไมล่ะป้าลูกสาวก็แต่งงานแล้วแยกไปมีครอบครัวแล้ว
ป้าก็เลยมีโอกาสได้ตลอดขายส้มตำถือเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับ
ป้ากรยาขายส้มตำมาหลายสิบปีแต่ละวันนี้ใช้มะละกอเป็นสิบกิโลเลย
มีทั้งตำไทยตำไทยไข่เค็มตำไทยปลูปลาร้าตำหอยแครง
ส้มตำธรรมดาก็มีก็สามสิบบาทเริ่มต้นนะถ้าพิเศษใส่ไข่เค็มก็สี่สิบบาทครับ
แต่ป้าบอกป้าไม่ได้มีแค่ส้มตำนะมีไก่ย่างด้วยไม้ละสี่สิบก็มีห้าสิบก็มี
นี่ ขอน่องสะโพก เออ มันน่าโดนมากเลย แล้วไก่ย่างต้องคู่กับข้าวเหนียวสิครับ
เนอะ ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆเนี่ยห่อแล้วสิบบาทเท่านั้นเอง บางคนที่มาลองอุดหนุนเนี่ยจริง
ก็ไม่เคยกินหรอกนะแต่เห็นคนมารุมล้อมป้าเออแสดงว่าร้านนี้ต้องมีของดี

จัดลิ้นชาน้ำตาเล็ดกันไปนะฮะ

เพราะว่าไม่รู้ว่าป้าจะกลับมาเมื่อไหร่นะ

แล้วก็บอกให้ชัดว่าวันนี้เวลานี้ป้าไปไหน

ดูในโซเชียลแกก็ไม่มีเพจไม่มีอะไรด้วยนะ